รอไว้รอไว้รอไว้

ไปไปไป

ไปไหน
เห็นผมอยู่ตรงนี้ไหม

ก็ไม่ใช่แบบแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำธรรมดานะฮะ

คือชาวบ้านพยายามบอกให้เกาะไม้เกาะไม้เนี่ยฮะ
โอ้โหแต่นี่น้ำมันแรงมาก
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
วันแรกของงานประเพณีแข่งเรือยาวแปดฝีพาย
ขึ้นโขนชิงทงของตะมนต์ช่องไม้แก้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
จัดขึ้นแถวเขื่อนบ้านวังปลานะครับ
เรือยาวของหมู่สองนะฮะตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
หมู่สองนะแข่งกับเรือยาวของหมู่สาม
ทั้งสองลำเนี่ย จำกันมาแบบไม่มีใครยอมใครสูสีเลยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเรือของหมู่สาม เป็นฝ่ายถึงเส้นชัยไปก่อน
เฉียดฉิวนะครับเข้าเส้นชัยไปก่อน
หลังจากนั้นเรือยาวทั้งสองลำก็เลยผ่านเส้นชัยไป
แต่เรือของหมู่สองเนี่ยฮะ เมื่อสักครู่นะครับ
พุ่งชนเข้ากับกำแพงปูนริมเขื่อนนะครับ
เรือแตกครับฝีพายแปดคนนี่นี่เห็นไหมฮะ จมลงในน้ำนะครับ ทีนี้เนี่ย ทั้งแปดคนที่ตกน้ำจมน้ำไปเนี่ยชาวบ้านก็พยายามช่วยกันโยนเชือกลงมาโยนชู
ชีพลงไปให้ บางคนก็ไปเกาะเสาต่อหม้อสะพานได้ทันรอความช่วยเหลือ นี่เห็นไหมนี่นี่
คือสุดท้ายที่ช่วยขึ้นมาได้เนี่ยเจ็ดคน
แต่เขามีแปดฝีพายเท่ากับหายไปคนหนึ่ง
คนที่หายไปนะครับชื่อภูริพัฒน์บุญพัฒน์อายุ
เป็นลูกชายของคุณสุนันบุญยพัฒน์เป็นสอบตนะฮะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลช่องไม้แก้ว
เป็นรองประธานสภาด้วย นี่คือตั้งแต่บ่ายอะ ยังหากันไม่เจอยังรอกันอยู่นะครับ
เขาก็ไปนักประดาน้ำก็มาช่วยกันงมหานะครับ ช่วงค่ำก็ไปเจอร่างนะฮะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรซึ่งเสียชีวิตแล้ว
นี่คุณพ่อนะครับที่เป็นรองประธานสภาอบต ก็มาเช็ดหน้าเช็ดตาให้กับลูกชาย
ญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ก็กอดกันร้องไห้
นี่ฮะที่คุณพ่อมาเช็ดหน้าเช็ดตาให้กับลูกชายนะครับ
หนึ่งในแปดฝีพายที่เสียชีวิตหลังจากนั้นกู้ภัยก็
นำร่างขึ้นมานะฮะต้องส่งไปชนะ

จังหวะนี้ญาติพี่น้องบางคนเห็นร่างนี้เป็นลมเลยนะฮะ
คือผู้ที่เสียชีวิตนี่ก็ยังอยู่ในชุดแข่งเรือยาวนั่นแหละครับ
ไม่มีบาดแผลอย่างอื่นบนร่างกายนะครับ
ก็คาดว่าจมน้ำลงไปแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ

เดี๋ยวรอผลชนสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน
ถึงจะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ